ต่อที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับมีชายเร่ร่อนอายุเจ็ดสิบปีเดินไปในซอย
เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสามขวบนั่งเล่นกับแมวอยู่
ทำเป็นชวนคงชวนคุยสักพักหนึ่งเอาเด็กเนี่ยอุ้มไปครับ
หวังจะไปข่มขืนนะฮะกำลังคล่อมเลยฮะ
คุณแม่เห็นพอดีแม่กระโดดถีบแล้วก็ช่วยลูกออกมาได้ครับ
เดินไปเดินมาเอาเห็นน้องนั่งเล่นกับแมวอยู่เกิดอารมณ์ขึ้นมาซะอย่างนั้น
ผู้ชายคนนี้เดินมามีเด็กน้อยผู้หญิงอายุสามขวบนั่งเล่นกับแมวอยู่คนเดียว
ขวบเองนะคะ ยังไม่รู้ภาษาเลยอะคุณ
น้องเดินออกมาแล้วเดี๋ยวเดินกลับเข้าไปนะ

ทำทีไปคุยไปอุ้มแล้วเอามือล้วงไปจับของลับของน้องอะครับ
ขออนุญาตเบลอภาพนะเออแล้วก็พูดคุยนั่นนี่นั่นนี่แล้วก็อุ้มน้องไปนะฮะ
ชายเร่ร่อนคนนี้ก็ยืนอยู่สักพักหนึ่งนะฮะมองซ้ายมองขวาไม่มีคนทำยังไงดีล่ะนะฮะ
แล้วก็อุ้มน้องไป อุ้มอย่างนี้เลยฮะ อุ้มอย่างนี้เลยอะ
ดึงตัวเข้าไปเอามือล้วงเสร็จสับปุ๊บพยายามจะทำนั่นทำนี่
น้องก็ขัดขืนแล้วก็ร้องสินะครับใครก็ไม่รู้อะ
น้องวิ่งมาหาแม่ใช่แม่ก็เปิดดูนะ
ฝั่งที่น้องวิ่งออกมามันเป็นโรงรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ

ต้องการจะทำอนาจารย์แต่กล้องวงจรปิดตรงนั้นจับภาพไม่ได้

โชคดีนะแม่ของเด็กได้ยินเสียงลูกร้อง
ก็เลยแล้วก็มีเสียงหมาเห่าด้วยก็วิ่งตามออกไปดูครับ
ภาพที่เห็นคือผู้ชายคนนั้นกำลังคล่อมลูกสาวอยู่ครับ
แม่กระโดดถีบเลยแล้วชายคนนั้นก็ล้มลงแล้วก็ช่วยลูกออกมาได้
แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านไปช่วยส่วนคนก่อเหตุก็วิ่งหนีออกไปเลย
หลังจากเกิดเหตุแม่ของน้องคนนี้
ก็พาลูกสาวไปแจ้งความที่สพแม่ปิงที่เชียงใหม่
แล้วก็นำหลักฐานคือภาพเนี่ยวงจรปิดนี่แหละครับ
ไปให้ตำรวจเพื่อจับกลุ่มคนก่อเหตุ
แล้วก็จับได้คือนายสายันจามรึกอายุเจ็ดสิบปี

ก็เห็นเด็กเล่นกับแมวอยู่แล้วก็ถูกแมวขวน
ก็เลยจะเปิดกระโปรงดูว่ามีแผลหรือเปล่า

เอาไปฟังเสียงผู้ต้องหานะครับ

เขาจริงไหม จริงฮะเขาบอกให้เอาไว้ไว้ที่หน่อยแมวมันเล่นกับแมวต้องต้องเป็นชำนาญแล้ว ผมก็จะคลายชายต้นใบไม้หน่อยนึงอย่างนั้นนะไม่มีอะไร แล้วแมวหมายถึงว่าอุ้มอุ้มอุ้มไปไหนอะคะ อ้าวก็
ถ้าต้นไม้เห็นว่างๆโล่งๆลงรถไป
แล้วลุงถอดกางเกงเด็กจริงเด็กไหม เขาบอกว่า

ลุงถอดกางเกงไหม ก็ถอดนิดเดียวนั่นน่ะ อ่า ถอดทำไมทำไมคะ

ไม่ใช่หมายถึงว่ากางเกงของลุงอะค่ะไม่ใช่กางเกงของน้องเขา อ๋อผมก็บอก
ไปแล้ว ปวดท้องเยี่ยวเลยขอเยี่ยวหน่อยแล้วกันนะเขาบอก อ๋อก็ปวดฉี่ตอนเวลานั้นอุ้มเด็กพอดี ครับ
เดี๋ยวนะคุณแม่ให้การกับตำรวจบอกว่า

แต่คุณลุงก็บอกว่าเอากระปวดชีพอดี

พนักงานสอบสวนสพแม่ปิงที่เชียงใหม่ก็แจ้งข้อหาไปแล้วครับ
กระทำอนาจารย์นะฮะแล้วก็ส่งน้องอายุสามขวบเนี่ยไปตรวจร่างกายนะครับ
แล้วก็จะมีการร่วมกันสอบสวนน้องอีกทีหนึ่งกับสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ